ตีห้าสามสิบเอ็ดนาที
ใครที่ตื่นแล้วอย่าลืมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
เปิดแอปพลิเคชันไลน์

แล้วพิมพ์อะไรสักอย่างลงไป

ทักทายกันเข้ามานะคะ

สวัสดีพิธีกรเช้าสดใสทั้งสองคนครับ
สวัสดีครั บ ตื่นแล้ว นะ ครับ สวัสดี ค่ะ แสดงว่าตื่นเต็มที่ แล้วนะ คะ อ่าส่ง มาแบบนี้นะคะ
คนอื่นก็ทักกันเข้ามาได้นะ รวมทั้ง ใครที่ดูประเด็นข่าวอะไรนะคะแล้วสนใจ ใช่ นะครับ
แบบนี้บ้านเราก็มี อยากจะแนะนำอะไรเข้ามานะคะ ส่งเข้ามาในหน้าจอชัดครับ
ขออภัยนะคะเช้าสดใส เช้าสดใสคุณพจนาส่งมาสวัสดีสสองนะครับ
นี่คุณพี่หน่อยนะ ส่งมาสวัสดีครับ พุธสดใสดูทุกวันครับ ขอบคุณครับ อ่าขอบ
คุณค่ะ เรื่องของการรวมกลุ่มทำอาชีพเสริมในช่วงว่างเว้นจากการทำนา
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะหลายชุมชนทำนะคะ
ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเกี่ยวกับการรวมกลุ่มทำไม้กวาดสองที่ด้วยกัน
ที่แรกอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะเป็นการรวมกลุ่มของผู้พิการนะคะ
ซึ่งเป็นการทำไม่กว่าสร้างรายได้ค่ะ
ส่วนที่อีกหนึ่งที่ก็คือที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะ
หลังจากที่ว่างเว้นจากการทำนาชาวบ้านก็รวมกลุ่มกันค่ะ
ทำอาชีพเสริมก็คือการทำไม้กวาดเหมือนกันเป็นไม้กวาดจากดอกหญ้านะคะครับ
บ้านนาทุ่งใหญ่หมู่ที่หนึ่งตำบลนครชุมอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ชาวบ้านมีอาชีพหลักก็คือการทำนาสามารถทำได้ปีละหนึ่งครั้งเองนะ
ดังนั้นก็เลยต้องมีการหาอาชีพเสริมให้กับชาวบ้าน
ระหว่างการว่างเว้นจากการทำไร่ทำนาค่ะ
คุณกองศรีรัตนโคนนะคะอายุหกสิบเจ็ดปี
เป็นประธานกลุ่มไม้กวาดดอกย่าบ้านนาทุ่งใหญ่บอกว่า
ปัจจุบันนี้ชาวบ้านนาทุ่งใหญ่หันไปทำไม้กวาดดอกย่า

ขณะนี้มีสมาชิกในหมู่บ้าน สี่สิบห้า คน
แล้วก็หมู่บ้านอื่นในชุมชนนครตำบลนครชุมนะคะ
อีกจำนวนหนึ่งรวมเก้าสิบห้าคน
แต่ละคนต้องทำให้ได้อย่างน้อยวันละสิบด้าม
ส่วนช่องทางการขายนะคะนานก็จะมีการขายหนึ่งครั้ง
จึงจะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงหมู่บ้าน
ส่วนหนึ่งจะนำไปขายที่อำเภอนครไทย
และส่วนหนึ่งก็ขายในตัวเมืองพิษณุโลกค่ะ

ส่วนอีกหนึ่งที่ทำให้กวาดเหมือนกัน

ตำบลผักตบอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีตั้งกลุ่มขึ้นมา

เป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้
ให้กับผู้พิการในหมู่บ้านนะคะ
ก็ถือว่าเป็นไม้กวาดดอกย่าที่มีคุณภาพดีที่สุด
ราคาด้ามละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท
พอทำเสร็จแล้วจะนำใส่รถสามล้อออกเร่ขาย
ทำให้กลุ่มผู้พิการในบ้านกะพีมีรายได้พอเลี้ยงชีพนะคะ
นางสาวแตนสมบัติค่ะเป็นหญิงพิการ
เล่าว่าตนเองประสบอุบัติเหตุตอนที่ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หลังจากที่รักษาหายแล้ว
สามีก็ได้แยกทางกันนะคะต้องนั่งรถเข็นไปไหนมาไหน
จะขับรถสามล้อออกเร่ขายไม่กวาดดอกย่า
ตามหมู่บ้านต่างทำให้มีรายได้พอส่งลูกสาวเรียนหนังสือ
ตอนนี้ลูกสาวเรียนอยู่ระดับปวชค่ะ
ครับเป็นไหมคุณเวลาซื้อไม้กวาดดอกย่ามา
ต้องตัดปลายซื้อมาเสร็จตัดปลาย
นิดนึงจะทำให้กวาดง่ายขึ้นเพราะว่าถ้าปลายเขาบาน

เออนะแสดงว่าเราเป็นพ่อบ้านแม่บ้านเหมือนกันนะ
ช่วยคุณพ่อแม่ทำงานตั้งแต่เด็กนะเนี่ย
เป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่ดีเห็นไหม

สมควรจะได้รับการคัดเลือกเป็นภรรยา